ไม่ใช่งานบวชพ่อวัยพฤษ
มันผ่านมาแล้ว

แต่ที่นี่จะพาไปดูงานบวชต้นไม้

งั้นไปดูงานบวชต้นไม้กันหน่อยครับ

เขาทำพิธีบวชให้กับต้นไม้สูงใหญ่
ที่เห็นอยู่นี่คือต้นกระบบ
ที่มีความสูงประมาณสามสิบเมตร

สองร้อยปี โอ้โหใหญ่ด้วยอะ

อีกหนึ่งต้นก็ใหญ่เหมือนกันนี่
ต้นมะค่าโมง

ไม่เกี่ยวอะไรกับกาแฟม็อกค่านะครับ

มีความสูงกว่าสิบสองเมตร

มีอายุกว่าสามร้อยปี
ทั้งสองต้นนี้ก็รวมแล้วห้าร้อยปี

รุกขมรดกของแผ่นดินจังหวัดกำแพงเพชร
ว่าเป็นต้นไม้ที่มีเรื่องเล่า

เกี่ยวกับต้นไม้ที่มีความผูกพันกับมนุษย์

ต้นใหญ่อย่างนี้ต้องมีเทวดาสิงสถิตอยู่เป็นแน่ ฉะนั้นทุกปีเขาจะทำแบบ
หรือเราเรียกกันแบบนี้ว่า
นี่คือพิธีบวชต้นไม้ถูกต้องครับ

เชื่อว่าการทำพิธีบวชต้นไม้แบบนี้

จะได้สมหวังดังปรารถนานะครับ

สิ่งสำคัญที่เอาไปด้วยคืออะไรรู้ไหม แป้ง อะไรคะ แป้ง อากาศมันร้อนหรือยังไง ไม่ใช่เอาไปถูต้นไม้ถูๆไถๆ แบบนี้เป็น เรื่องของความ เชื่อนะคุณ ผู้ชมนะคือหลายที่เขาก็ทำเหมือนกันหมดเอาแป้งอุ้ยจะดีเหรอคุณ เหรอ
แต่อาจจะแตกต่างเรื่องยี่ห้อ บางที่อาจจะเป็นแป้งหอมธรรมดาบางที่อาจจะเป็นแป้งเย็นเพื่อคลายร้อน อืม อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนก็แล้ว กัน เออแต่ว่ามันก็เป็นแบบความเชื่อเนาะของ ชาวบ้านเขา อะห้าม กันไม่ได้เราก็นำเสนอให้ดูสงสารต้นไม้อะมันเลอะเทอะ ห้าม กันไม่ได้จริง ๆอืม เอาเอา เข้าใจกัน